ขยับต่อกลับมาบ้านเราประเทศไทยที่จังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้ชาวบ้านหวาดภาวะกันยกใหญ่แล้วอยู่ดีเจอไอ้เข้สองเมตรสองตัว
อยู่ในบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำปิดด้วย
มายังไงยังไม่มีใครตอบได้ฮะ

นั่นไงเห็นลูกตา ลูกตา
เห็นหัวของมันแล้วแล้วมันลอยร่องลอยอย่างนี้หลายช็อตเหลือเกิน
ตอนแรก เห็นภาพนี้นึกว่า อยู่ในสารคดี นี่คืออะไรฮะ
ใช่แล้วประหนึ่งนั้นเลยเหมือนจะจู่โจม

อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บ่อนี้ความกว้างความลึกประมาณสักสิบคูณยี่สิบเมตร

ดังนั้นไอ้เข้พี่มายังไง

บ่อปิดแปลว่ามันไม่สามารถจะไปเชื่อมต่อ ลำคลอง นั่น สิคะ

เชื่อมต่อลำคลองลำน้ำสาธารณะไม่ได้เลยฮะ
มีพี่คนหนึ่งชื่อว่าอารยา
อารยาเพลียเท้าอุ้ยอายุสี่สิบสองปี
พี่อารยาบอกเนี่ยมีคนบอกว่ามีจราเข้ที่เนี่ย
หนูก็เลยมาดูแล้วหนูก็มาแอบดู
กลัวไอ้เข้มันเห็นหนูแล้วมันไม่โผล่มาให้หนูดู

เป็นไงฮะสมใจนึกหมาย

มีลุงคนนึงเนี่ยแกก็แอบไปดูไอ้เข้เหมือนกัน

เรียกเพื่อนเว้ยเฮ้ยมามามา ตรง นี้ นี่ ไงนี่ไง

มามามาช่วยกูหน่อยตะคิวกินขา
เกิดไอ้เข้มาด้วยมันงับขากู

เปล่าตรงนี้มุมนี้ไอ้เข้โผล่มาบ่อย

ผมเนี่ยเจอเข้ไม่ได้อยากดู

รอบแรกเนี่ยมันมาโผล่หัวมา

ดังนั้นเชื่อว่าสระนี้มีเข้อย่างน้อยสองตัว

ใกล้นี้เป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะหลุดฟาร์มมา
ตอนนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

เพราะว่าชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากินกันแล้วครับ